คุณผู้ชมยาเสพติดไม่เคยให้ประโยชน์กับใครมีแต่ให้โทษนะคะที่ลำปางค่ะ
สามีคนนึงนั่งเสพยาบ้าอยู่ในห้องกำลังเมาได้ที่เลย
อยู่ภรรยาวัยสามสิบปีเดินเข้ามาในห้อง
ด้วยความที่ตัวเองกำลังคลุ้มคลั่งแล้วก็เมายาค่ะ
เข้าใจคิดว่าภรรยาเป็นตำรวจ
วิ่งออกจากบ้านไปเอาเสียมแล้วก็กลับเข้ามากระหน่ำตีภรรยาไม่ยั้ง
สุดท้ายภรรยาเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจสพงเข้าตรวจสอบเหตุภรรยาถูกสามีทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลแม่ตีบนะคะ
ที่เกิดเหตุพบนางสาวสิริมาปานเชียงรากอายุ สามสิบ ปี เป็นชาวปทุมธานี
นอนอยู่หน้าห้องนอนสภาพเนี่ยนะคะมีบาดแผลเต็มร่างกาย
ใบหน้าก็มีแผลเต็มไปหมดหัวเนี่ยปูดบวมเลยค่ะ
จมกองเลือดอาการสาหัสอยู่
นายนนทการ ทำบุญวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สามีของผู้บาดเจ็บถูกชาวบ้านล็อกตัวเอาไว้อยู่
พอไปตรวจสอบในห้องนอนค่ะเจออุปกรณ์เสพยาบ้าแล้วก็เสียมตกอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็รีบนำตัวนางสาวสิริมาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนนการสามีอะค่ะ นั่งเสพยาบ้าอยู่ในห้องนอน ค่ะ
เสพยาบ้าจนเมาได้ที่คลุ้มคลั่งแล้วอยู่นางสาวสิริมาภรรยาเดินเข้าห้องมาพอดี
ตกใจค่ะคิดว่าเป็นตำรวจวิ่งออกไปเลยใช่วิ่งออกไปนอกห้อง
คว้าเสียมที่วางอยู่หน้าบ้านแล้วก็กระหน่ำตีภรรยาอย่างบ้าคลั่ง
ภรรยาเนี่ยนะทั้งวิ่งหนีเอาตัวรอดทั้งยกมือร้องขอชีวิตบอกไม่ใช่ค่ะ
นี่นี่เขาเองแบบอย่าทำเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่หยุดค่ะตีไม่
จนเขาแน่นิ่งไปอะค่ะเพื่อนบ้านได้ยินเสียงก็เลยรีบวิ่งมาช่วยเหลือ
แล้วไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นค่ะ